จะระวังคำพูดค่อนข้างมากเวลาพูดถึงการทำงาน
ซึ่งมันเป็นการทำงานที่มันมันเครียดนะคะแล้วมันกดดันมาก
เพราะว่าคนก็รอทั้งประเทศว่าตกลงถึงไหนแล้ว
จะได้ตัวไหมใกล้หรือยังนะคะทำไมเงียบจัง
เอาเอาในมุมท่านในฐานะที่เป็นอดีตตำรวจ
แล้วก็ตามข่าวนี้ท่านว่ามันยังไงกันแน่คะ
คือก็ต้องยอมรับเพราะว่าประชาชนต้องกดดัน
เพราะหนึ่งเป็นคดีอุชกันสะเทือนขวัญ
และคดีที่มันเป็นความรู้สึกของพี่น้องประชาชนเพราะเป็นเด็ก
เพราะถ้าเกิดเรายังจับกลุ่มคนร้ายไม่ได้และเรายังไม่รู้คนร้ายเนี่ย
เราต้องคิดว่าประชาชนและชุมชนแถวนั้นเขาจะทำยังไง
ลูกหลานเขามีนี่เขาก็ไม่เราก็อาจจะเกิดคดีแบบนี้อีกแล้วจะทำยังไง
ดังนั้นไอ้ความกดดันตัวนี้มันต้องมีแน่สังคมต้องกดดันประชากร กดดัน
และที่สำคัญตำรวจต้องกบก็กดดันอีกเพราะตำรวจเราต้องยอมรับตำรวจก็ต้องทำงาน
และตำรวจก็ทำงานยากนะครับ อย่างเช่นคดีนี้เราต้องย้อนนิดหนึ่ง
น้องชมพู่หายตัวไปเนี่ยเราต้องมาวิเคราะห์ก่อนว่า
น้องชมพู่สามขวบเนี่ย จะไปอยู่ตรงนั้นได้ยังไง
ถามว่าแสดงว่าต้องมีคนผมไม่เชื่อว่าน้องชมพู่เดินไป
น้องคิดว่าเด็ก สามขวบความสูงขนาดไหน
แล้วถ้าเอามาครึ่งท่อนเป็นขาขาจะก้าวได้เท่าไหร่
มันก้าวไม่ได้แล้วถามว่าเด็กขาสั้นขนาดเนี้ย
จะขึ้นบนหินได้ไหม มันไม่ได้
ทำไมเด็กชมพู่ต้องถอดเสื้อผ้าดังนั้นเราตัดไปเลยว่าชมพู่จะเดินไป
แล้วไปตายเอง แสดงว่าต้องมีคนพาไปและทำให้ตาย
อันนี้ก็มาย้อนว่าแล้วชมพู่ไปยังไง
ชมพู่จะไปกับใคร ถามว่าถ้าคนแปลกหน้าชมพู่จะไปไหม
ก็ต้องร้องไห้ ต้องไม่ยอมแน่นอน
ยกเว้นแต่คนร้ายเข้ามา มาอุ้มมาปิดปากแล้วอุ้มไป
ชมพู่อาจจะไป ดังนั้นต้องมาวิเคราะห์ว่าถ้าชมพู่จะไป
ก็ต้องไปคนที่เป็นใกล้ชิดคนคุ้นเคย
หรือคนที่คุ้นชินกับน้องชมพู่เพราะเด็กสามขวบ
ดังนั้นเราก็ต้องมาวิเคราะห์ว่าจะเป็นเป็นกลุ่มไหน
แต่ปรากฏว่าขณะที่ชมพู่หายไปเนี่ย
มันไม่มีใครเห็น ผู้ก่อการหรือผู้กระทำความผิด
มันยากตรงนี้ไงพอมันยากตัวนี้
ไอ้ตัวนี้เพื่อจะมาหาตัวคนร้าย
มาต่อจิ๊กซอกับพยานหลักฐานอื่นที่ตำรวจอาจจะมี
แต่ผมเชื่อว่าตำรวจอาจจะมีหรือไม่ก็แล้วแต่
เพราะเด็กตายไปตั้งสี่วัน
การตรวจสถานที่เกิดเหตุเนี่ย
รัดกลุ่มครอบ รอบครอบแค่ไหน
ดังนี้ไอ้ส่วนนี้เองมันจึงเป็นการตอบโจทย์
ว่ามันยากที่เราจะรู้ว่า

ก็ต้องเอามาตรวจสอบ เพื่อจะให้เชื่อมโยงกับน้องชมพู่หรือไม่
นี่คือมูลเหตุหรือข้อที่ทำให้สังคมสงสัย
ทั้งหมดที่ทางรองวิชัยอธิบายมาทั้งหมดเนี่ยนะคะ
คือจะทำหรือไม่ทำทำแล้วทำแบบไหนเนี่ยคือณ

เพราะมันก็คืออยู่ในกระบวนการ
แต่คำถามคือว่าเรียนขอถามปลายทางเผื่อไว้
เหมือนกับที่ตั้งคำถามว่าเป็นไปได้ไหมที่คดีนี้
อาจจะไม่ได้ตัวคนร้ายก็ได้
ผมก็มีความรู้สึกอาจจะเป็นเช่นนั้น
เพราะขณะนี้เราต้องเข้าใจว่าเรายังจับ
ที่บอกว่าทำไมจะจับกลุ่มคนร้ายไม่ได้
จริงเราอย่าคิดว่าจับกลุ่มคนร้ายไม่ได้นะ
ตอนนี้เรายังไม่รู้ว่าใครเป็นคนร้ายเลย
รู้ตัวคนร้ายกับจับคนร้ายคนละเรื่องคนละเรื่องกัน
จับคนร้ายพอรู้เราจะตามจับกี่ปีก็ได้
แต่ตอนนี้เรายังไม่รู้คนร้ายนะ
นี่มันยากไง เราเลยต้องเผื่อใจว่า

มันมีอะไรเป็นปัจจัยแปรผันได้บ้างคะถ้า
ถ้าสุดท้ายแล้วไม่รู้ตัวคนร้าย
ปัจจัยที่จะทำให้ไม่รู้ตัวคนร้าย
ข้อแรกเมื่อสักครู่นี้ที่รองรองแต้มบอกไปก็คือ

คือเมื่อพบศพเสร็จแล้วเนี่ยการเก็บพยานหลักฐานในชั้นต้น

มันจะมีอะไรเป็นปัจจัยได้อีกถ้าเราจะไม่รู้ตัวคนร้ายคะ
ก็มันหลักก็สองอย่างเป็นสองอย่างตัวนี้
ที่เราจะไม่สามารถจะสืบหรือจิ๊กซอไปถึงคนร้ายได้
แต่ถามว่าคดีปิดไหมคดีไม่ปิด
คดีก็ต้องตามหาตัวคนร้ายอยู่แต่ไม่แน่
อาจจะเกิดเราไปจับกลุ่มคดีไหนอะไรยังไง
แล้วมาชุ่มโยงกับคดีนี้ก็ได้
คดีนี้ก็สามารถจะฟื้นกลับขึ้นมาใหม่ได้
อย่างเช่น คดีอาจจะเด็กเกี่ยวกับตรงนี้
วันหลังเนี่ยคนร้ายเนี่ยไปทำผิดที่อื่น
ข่าวคือก็เก็บจนหมดแล้วนะคะคือเดี๋ยวนะคะสมมุติว่าถ้าอย่างอื่น
ยังไม่แน่ใจวิธีการทำงานแต่ว่าถ้าอย่างอื่นมันไม่ได้
ไม่ได้เจออะไรแล้วเก็บเท่าที่เก็บได้เท่าที่หลงเหลือไว้
ก็แทบจะจบเพราะว่าตอนนี้เราหลักฐาน
คดีที่ว่าใครก่อเหตุหรือเห็นเหตุการณ์นี้มันไม่มี
พยานบุคคลไม่ดีไม่มีเราก็ต้องมาอาศัยพยานวัตถุ
รอบครอบมากละเอียดมากจนไม่เหลืออะไรไว้ให้
บอกเลย ผู้ ควรกระทำผิดเนี่ยต้องทิ้งร่องรอย
แต่มันจะทิ้งมากหรือน้อยนั่นเนี่ย มันเป็นเรื่องที่
เจ้าหน้าที่รัฐจะต้องตรวจหา ตรวจพบ
คือใครก่อเหตุอะไรต้องทิ้งร่องรอย
ผมถามว่าสมมุติน้องเดินเข้าไปในบ้านน้องต้องทิ้งอะไร
อันดับแรกก็ทิ้งรอยเท้า รองเท้าก็ถือว่าเป็นร่องรอย

ลายนิ้วมือ แม้แต่กล้องวงจรปิดอะไรต่าง
มันต้องทิ้งร่องรอยแต่ถามว่าเจ้าที่รัฐจะสามารถจะเก็บ
ร่องรอยหรือพยานหลักฐานนั้นได้มากแค่น้อยแค่ไหน
แล้วจะเอามาบ่งชี้ตัวตนของผู้ต้องหาได้ขนาดไหน

ถามว่ารู้ตำรวจรู้ทุกอย่างต้องมีหลักฐานแต่ว่า
หลักฐานตรงนี้มันจะไปเชื่อมโยงจับกลุ่มคนร้ายได้ไหม
เพราะการจับกลุ่มคนร้ายไม่ใช่อยู่ดีสงสัยแล้วก็ไปจับ
มีหลักฐานแค่นี้ไปจับเพราะการขออนุมัติหมายจับต้องผ่าน

ศาลต้องเห็นหลักฐานพอสมควรแล้วถึงออกหมายหมายจับ
การจับกลุ่มถ้าไม่มีหลักฐานมันก็ทำยาก

อย่างที่เราได้เห็นข่าวกันในช่วงวันสองวันนี้นะคะ
ก็คือว่ามีผู้ชายคนหนึ่งถูกจับตัว

ทีนี้คนก็เลยเชื่อมโยงว่าอุ๊ยเกี่ยวไหมนะคะ
สุดท้ายเนี่ยคือณตอนนี้นะคะตำรวจก็บอกว่ายังไม่เกี่ยวนะคะ
แต่คำถามคือว่าเวลา เวลาที่เราจะสงสัยใคร
โดยที่น้ำหนักของหลักฐานกับพยานอื่นมัน มันยังตามไม่ได้เลยมาเดือนกว่าแล้วเนี่ยนะคะ
แล้วเกิดมีคดีอีกคดีหนึ่งขึ้นมาแล้วมันเข้ารักษณะเดียวกันเลยเนี่ย
คำถามคือว่าเวลาตำรวจมองคือแปลว่าคนคนนี้จำเป็นต้องมีน้ำหนักมากที่สุดกว่าคนอื่นไหมคะ
คืออย่างนี้ เมื่อเกิดคดีพฤติกรรมอย่างนี้ตำรวจก็จะมาวิเคราะห์ว่า
คดีแบบนี้มันเกิดที่ไหนบ้าง เพื่อจะนำ
ว่าเกิดคดีแบบนี้คนนี้เกิดคดีเรื่องเด็กเขาก็ต้องมีสงสัยไว้ก่อน
เฮ้ย มันมาทำที่ไหมมาเกี่ยวยงไหมบ้านใกล้กันไหม
มีอะไรที่จะมาเชื่อมโยงตรงนี้ไหมเขาก็ต้องเอามาสอบ
เพราะมีพฤติกรรมเนี่ยอย่างเช่นเราจำได้ไหม
ข่มขืนคนมีอายุแถวสมุทรสาครแถวนครปฐม
คนร้ายคนนี้จะข่มขืนแต่คนมีอายุ ใช่ไหมจะไม่ข่มขืนเด็กเลย อืมค่ะ
ดังนั้นเขาก็จะเอาหาคดีความ นะครับคดีความที่เกี่ยวกับ
ข่มขืนคนมีอายุมาถ้าไปเกิดเหตุที่ไหน
มันเป็นข้อสงสัยโดยธรรมชาติใช่ไหมคะรอง
คือเป็นตรงไทยธรรมชาติแล้วก็เป็นหลักการทำการสืบสวนสอบสวนของตำรวจด้วย
เพราะเมื่อเรายังไม่รู้ใครเป็นคนร้ายนี่ดังนั้นมือคดีอะไรที่มันใกล้เคียง
เราก็ต้องทำการสืบสวนขยายผลว่ามันเกี่ยวกันไหม มีจิ๊กซอเกี่ยวกันไหม
ถ้ามีก็จะต้องเอามาสอบสวนและถ้าเกิดมันมีใกล้เคียง
แล้วไม่มีใครเห็นเขาเลยแล้วผมถามว่าเขาเคยมีคดีอย่างนี้จะไปจับกลุ่มเขาได้ไง
มันก็จับกุมไม่ได้ ใช่ไหม
คือต่อให้เขาเป็นตัวละครในพื้นที่ที่ใกล้เคียงจะน่าสงสัยที่สุด
ก็ไม่ได้แปล ว่าเขาจะทำ และ สมมุติสมมุติถ้าคาดว่าเขาทำเขา ไม่ได้ ใช่ เพราะ
สงสัยว่าเขาทำก็ไม่ได้แปลว่าจับเขาได้เพราะเมื่อ ไปขอศาล ไม่ยังไม่มีหลักฐาน

มันก็จะกลับไปที่ปัญหาเดิมคือว่าไม่ว่าคุณสงสัยใครก็แล้ว
แต่คุณมีน้ำหนักมากแค่ไหนที่ขอหมาย
ใช่คุณจะทำยังไงต้องมีน้ำหนักถึงจะจับคุณ
เพราะอยู่ดีคุณไม่มีน้ำหนักคุณจะไปจับกลุ่มเขาได้ไง
เข้าใจค่ะก็ที่โอ้โหคือกำลังจะบอกว่าโอ้โห
ถ้างั้นแปลว่าในตลอดระยะเวลาเดือนกว่ามาเนี่ย

ผมเห็นใจตำรวจเพราะผมเคยทำงานเรื่องนี้มาเวลา
เกิดคดีสำคัญสำคัญเนี่ยเราจะกดดันมาก
เพราะสังคมอยากจะตามอยากจะรู้
แต่บางทีเราเนี่ยหลักฐานมันไม่ทำไม่ได้
คือถามว่าตำรวจลงมาเต็มที่นะ
มือระดับพระการท่านลงไปนั้นเนี่ย
ขนาดที่เอาละเดิมไม่เจอเนี่ย
ก็ไปทำไทม์ไลน์ใหม่ตามกันใหม่

แต่มันก็ยังไม่เจอดังนั้นต้องเห็นใจตำรวจ

คือที่ที่บอกว่าจริงเห็นใจตำรวจคือกำลังจะบอกว่า

ตอนที่เราคุยกันปัจจุบันมันต้องย้อนกลับไปตั้งแต่อดีต
ตอนที่ว่าพอไปถึงพื้นที่เกิดเหตุแล้วเนี่ย

สมมุติว่าถ้าบังเอิญแบบรั่วออกไป
เก็บไม่ได้ทันและนี่คือพื้นที่มันช้ำหมดแล้วอะ

อย่างเช่นว่าตอนเกิดเหตุเนี่ยผมไม่รู้คดีนี้
ตอนเกิดเหตุเนี่ยเขาไปเก็บหลักฐานมากน้อยเท่าไหร่
หน่วยงานที่เข้าไปตรงแรกเนี่ยละเอียดหรือไม่

หรือตามในกรุงเทพต่างคดีสำคัญ
ดังนั้นวันไหนเราจะไปหาหลักฐานเพิ่มเติมอะไรก็ได้
เพราะไม่มีคนเข้าไปแต่ถามว่าคดีนี้มีไหม
อาจจะไม่มี มาทำพิธีกรรมทั้งพระทั้งคนทรงอะไรเดินไปเยียบ
เผลอไอ้คนร้ายที่ทำอาจจะไปในนั้นด้วย
กฏไง รองคะถ้าเราคุยกันแบบนี้ก็เท่ากับว่ามันก็ยิ่งลำบากขึ้นไปเรื่อยๆและอาจจะสุดท้ายอาจจะ
ผมเห็นใจตำรวจว่ามันไม่เห็น
คือว่าเอาให้รู้ก่อนรู้ว่าเป็นใครใช่ไหมคะ
ซึ่งก็อาจจะไม่ได้ง่ายนัก
แล้วรู้แล้วเนี่ยเผลอเนี่ยเชื่อมมาไม่ถึงว่าจะจับให้ได้ด้วย
เพราะว่าต่อให้รู้เนี่ยแต่ว่าถ้าแบบมันเละเทะหมดแล้ว

ผมยังมองว่าตำรวจเขาทำงาน ใกล้ร้อยเปอร์เซ็นต์
เผลอในใจเนี่ยเขาอาจจะรู้นะ

แต่ ไอ้จิ๊กซอว์ที่จะไปถึงคนนี้ มันมีหรือไม่ล่ะ
อาจจะไม่มีก็ได้หรือมีน้อยก็ได้
ไม่รู้ยากเปราะแรกหรือว่าเปราะที่สองคือ
เปราะแรกคือรู้ไหมแต่การจะก้าวไปสู่เปราะที่สองคือว่า
เอาผิดได้ ไหมต้องเชื่อมให้ติดด้วย ใช่ ไหมคะ ไหมเนี่ยถูก ต้องเนี่ย
เดี๋ยวเราพักกันสักครู่เดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาค่ะ
กับทางผู้สื่อข่าวซึ่งไปอยู่ในพื้นที่นะคะ
ว่าตกลงแล้วช่วงสองสามวันมานี้มันชัดไหมมันชัดไหม
หรือจริงที่คุยกันในพื้นที่คุยกับทางตำรวจแล้วเนี่ย
อาจจะได้เปราะแรกคือรู้แต่เชื่อไม่ถึงเปราะที่สองคือ
ต้องมากพอที่จะจับเขาให้ได้ด้วย
ฟังท่านผบตรเนี่ยผมมั่นใจท่านผบตรนะ
ท่านพระรอพูดเนี่ยท่านอาจจะรู้ว่าเอ๊ะใครก็ต้องสงสัย
แต่ท่านกำลังตามอยู่ว่าไอ้จิ๊กซอตัวที่จะจับกลุ่มนี้ได้หรือไม่ตัวนี้
จากผู้สื่อข่าวในพื้นที่นะคะที่ก็ไปไปรออยู่เนี่ยแหละค่ะว่าตกลงใช่ไม่ใช่ได้ไม่ได้คืบหน้าหรือเปล่านะคะกับคุณวิมลวรรณธรรมภักดีนะคะผู้สื่อข่าวของไทยรัฐทีวีคุณวิมลวรรณ
สวัสดีค่ะเชิญค่ะ สวัสดีค่ะคุณจอมขวัญแล้วก็สวัสดีท่านรองวิชัยด้วยนะคะ
สวัสดีครับ ตอนนี้ความคืบหน้าทางคดีที่สถานีตำรวจภูธรกกตูม
ก็ตั้งแต่ช่วงเช้าที่ผ่านมาก็มีสื่อมวลชนจำนวนมากนะคะ
มารอติดตามความคืบหน้าเพราะว่าเมื่อวานนี้เรามีการ จับกลุ่ม
ไม่เรียกว่าจับกลุ่มค่ะมีการเชิญตัวชายเร่ร่อนเข้ามาสอบปากคำ
แล้วก็เข้ามาให้ข้อมูลนะคะแต่ว่าการสอบปากคำเมื่อวานที่ผ่านมา
จากการสอบถามเจ้าหน้าที่ท่านก็บอกว่ายังไม่ได้สอบปากคำ
เพื่อเอาไปประกอบสำนวนของน้องชมพู่เสียทีเดียวแต่เนื่องจากว่าสิ่งของต่างต่าง
ที่มีการพบอยู่ภายในกระสอบปุ๋ยของนายสงบสุขมีเนี่ยนะคะซึ่งเป็นชาวจังหวัดสุรินทร์
มันก็จะมีสิ่งของที่เป็นของเด็กหลายชิ้นด้วยกันนะคะไม่ว่าจะเป็นเสื้อ
ไม่ว่าจะเป็นเสื้อกลุ่มสีแดงไม่ว่าจะเป็นกระเป๋า
จากนี้ก็ยังมีประเด็นเรื่องของสมุดที่เป็นคาถาเขาเรียกกันว่าคาถาความตาย
เพราะว่าในแต่ละบรรทัศน์ของสมุดเล่มนี้เนี่ยจะมีเรื่องของความตายอยู่ด้วย
มีการเจอเส้นผมซึ่งยังไม่ชัดเจนว่าเป็นเส้นผมของผู้ใหญ่
หรือว่าเป็นเส้นผมของเด็กนะคะ วันนี้ทีมข่าวของเรา เอาที่ในในในสงบก่อนนะคะ
คือทางด้านของญาติของนายสงบเนี่ยบอกว่านายสงบเนี่ยออกจากบ้านมาประมาณยี่สิบปีแล้ว
พบตัวที่นี่เขาเดินเพื่อที่จะไปที่เขาวงจังหวัดกาฬสินธุ์
แต่ว่ามาเจอกับผู้สื่อข่าวที่บ้านกกอก

หลังจากที่ขึ้นไปที่ภูเหล็กไฟแล้วเนี่ย

เพื่อที่จะเดินไปตามเสียงที่บอกเขาในเสียงในศีรษะนะคะ

เขาก็มาเจอกับตำรวจค่ะเมื่อวานนี้
ก็มีการเชิญตัวมาสอบปากคำที่สภ.กกอกนั่นเองค่ะ
ทางด้านเจ้าหน้าที่เนี่ยเมื่อวานที่สอบปากคำไปหลายชั่วโมงเหมือนกัน
แล้วก็ช่วงเย็นนำตัวไปที่โรงพยาบาลมุกดาหาร
รวมไปถึงไปตรวจสอบเรื่องของการเป็นจิตเวทหรือไม่นะคะ
แต่ว่าญาติเนี่ยเขาก็มาติดต่อที่สพกกอกแต่ก็ไม่เจอ
ก็เลยไปที่โรงพยาบาลมุกดาหารเพื่อที่จะไปรับตัวกลับบ้าน
แต่เห็นบอกว่ามีการส่งตัวไปที่โรงพยาบาลจิตเวชที่จังหวัดอุบลราชธานีแล้วนะคะ
ในส่วนของนายสงบเองนั้นก็อยู่ระหว่างการเก็บ ดี เอ็น เอ ตรวจสอบ ดี เอ็น เอ ต่างๆ
ว่ามีส่วนเกี่ยวข้องหรือไม่แต่ยังไม่พบว่ามีความเชื่อมโยงนะคะ
กับทางด้านคดีของน้องชมพู่เด็กสาววัยห้าขวบเด็กสาววัยสามขวบนะคะ
ที่เสียชีวิตอย่างปริศนาบนภูเหล็กไฟหรือไม่ด้วยนะคะ
นอกจากนี้ค่ะที่สถานีตำรวจภูธรกกตูม ก็ยังมีความเคลื่อนไหวของญาติของนายกบนะคะที่เดินทางมาที่ โรงพักตั้งแต่เช้ามาแจ้งความมาลงบันทึกประจำวันกับทางเจ้าหน้าที่ว่าญาติของเขาสองคนสองหรือสามคนเนี่ยถูกเชิญไปสอบปากคำตั้งแต่วันที่ยี่สิบตอนนี้น่าจะห้าถึงหกวันแล้ว
แต่ทางตำรวจทางชุดสืบสวนคลี่คลายคดีของน้องชมพู่ก็ยังไม่ได้มีการปล่อยตัวกลับมาทางญาติมีความเป็นห่วงเป็นใยก็มาลงบันทึกประจำวันไว้ที่นี่เมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมานะคะ
ส่วนคดีของนายนารินคืบหน้านิดนึงนะคะว่าวันนี้เนี่ย ทางคดีของนายนารินเองเมื่อวานนี้ไปฝากขังเรียบร้อยแล้วนะคะ
แล้วก็ทางญาติเองเนี่ยก็ออกมายืนยันว่าคดีการข่มขืนเด็กหญิงวัยห้าขวบ มีการระบุในสำนวนว่าเกิดขึ้นกุมภาพันธ์
มีการระบุในสำนวนว่ากระทำชำราวเด็กหญิงวัยห้าขวบญาติออกมาบอกว่าน่าจะเป็นเรื่องของการเข้าใจผิดหรือไม่
เพราะว่าคดีนี้เกิดขึ้นกับเด็กสองคน ซึ่งมีการเจรจา มีการเคลียร์ปัญหากันไปแล้วด้วยเงินจำนวนหนึ่ง
แต่ว่าในส่วนของนายนรินทร์นั้นเจ้าหน้าที่เองก็ยังไม่ได้มีการออกมาเปิดเผยแต่ก็ยืนยันว่ามีหลักฐานข้อเท็จจริงเกี่ยวกับคดีเด็กสาววัยห้าขวบที่โดนข่มขืนโดนกระทำชำเรานะคะในส่วนของคดีของน้องชมพู่กับคดีของเด็กหญิงวัยห้าขวบซึ่งมีนายนรินทร์เป็นตัว
เชื่อมยังไม่มีการระบุออกมาชัดเจนว่าทั้งสองคดีนี้มีความเชื่อมโยงกันหรือไม่สิ่งที่เชื่อมโยงได้ก็คือเรื่องของอายุของเด็กเพราะว่าค่อนข้างที่จะใกล้เคียงกันค่ะ
ทีมข่าวได้พูดคุยกับนางสาวิตรีวงศรีชานายอนามัยวงศรีชารวมไปถึงบรรดาญาติญาติของน้องชมพู่นะคะ
วันนี้ก็คุยกับคุณตาด้วยท่านก็บอกว่าทั้งเรื่องของนายนารินทั้งเรื่องของคนเร่ร่อน
เขาก็ไม่อยากจะให้ตำรวจรีบตัดออกไปว่าไม่มีความเกี่ยวข้องหรือว่าไม่มีความเชื่อมโยงกับคดีของน้องชมพู่
อยากให้มีการตรวจสอบอย่างละเอียดเพราะว่ามีหลายๆอย่างที่เชื่อมโยงกับคดีเด็กด้วยค่ะ
ก็เป็นความเคลื่อนไหวจากสภกกตูมค่ะ
ค่ะขออีกนิดเดียวค่ะคุณวิมลวรรณคะคือถ้าถ้าให้ประเมินจากสายตาของนักข่าวเองนะคะ
ในพื้นที่ตอนนี้จริงแล้วมีการ มีการพูดคุยกันขนาดที่ว่าอาจจะไม่ได้ตัวคนร้ายไหมคะ
คือไม่ได้หมายถึงว่าตำรวจไม่รู้แต่ต่อให้รู้เนี่ยคือการจะเชื่อมไปโดยหลักฐาน
คือมีการเผื่อไว้ไหมว่าตกลงหลักฐานมันเชื่อมไปถึงตัวคนที่แม้ว่าจะรู้ตัวได้หรือเปล่านะคะ
ตอนนี้เท่าที่ได้มีการพูดคุยกับนายตำรวจบางท่านที่ที่เราคุยนะคะ
เขาก็ยังคงมั่นใจว่ายังมีหลักฐานที่จะเชื่อมโยงไปถึงคนร้ายได้
แต่ว่าอาจจะต้องใช้ระยะเวลาในการสืบสวนแล้วก็สอบสวน
เพราะว่าคดีนี้ต้องยอมรับว่าหลักฐานอะไรต่างค่อนข้างที่จะหายาก
แต่เมื่อช่วงเมื่อก่อนหน้านี้สักสองสามชั่วโมงค่ะเราได้คุยกับคุณตา
คุณตาก็พูดคุณตาก็คือนายชาหลาโพนะคะ
ก็มีการคุยกับดิฉันเองก็บอกว่าตอนนี้ตอนแรกที่ตำรวจเข้ามาสืบสวนคดีเนี่ยมี
ความมั่นใจร้อยละแปดสิบคือแปดสิบเปอร์เซ็นต์เลยว่าจะสามารถจับกลุ่มคนร้ายได้
แต่เมื่อเวลาผ่านไปหนึ่งเดือนจนกระทั่งตอนนี้สี่สิบห้าวัน
เข้าใจค่ะคุณวิมวลวันขอบคุณมากเลยนะคะ
เดี๋ยวเราได้ต่อสายเป็นคุณแม่ของน้องชมพู่อีกสายหนึ่งขอบคุณนะคะ

ปิดท้ายที่รองวิชัยนิดเดียวค่ะก่อนไปโฆษณา

ก็ถึงบอกว่ามันก็เหนื่อย
เพราะว่าตอนนี้เหมือนตำรวจเขาต้องทำทุกวิถีทาง

ไม่ว่าจะเป็นคดีที่มีลักษณะคล้ายกัน

ยังไม่มีตัวไหนที่จะบ่งชี้เลยว่ามันใกล้เคียงกัน

คนที่พบว่าคิดว่ามองสติไม่ดีเนี่ย

อย่างนี้มันยากไงแล้วผมมองยังมองว่ามันอาจจะไม่ได้เกี่ยวข้องเลย
เพราะ คนที่อาจจะคิดเราว่าคิดสติไม่ดีเนี่ยมันต้องตรวจสอบหลายอย่างนะ
อย่างเช่นเนี่ยอย่างของที่พบเนี่ยมันเกี่ยวข้องไหม
เดี๋ยวขอพักสักครู่ช่วงหน้าขออีกหนึ่งสายนะคะ
เดี๋ยวเราจะคุยกับคุณแม่ของน้องชมพู่อีกครั้งหนึ่งนะคะ
ว่าในส่วนของคุณแม่เองมีความคืบหน้าจากปากตำรวจเองไหม
ถึงครอบครัวของน้องชมพู่นะคะเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาค่ะ
คุณผู้ชมอีกหนึ่งสายนะคะกับคุณสาวิตรีวงศรีชาคุณแม่ของน้องชมพู่นะคะ
คุณแม่สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
จ๋าวันนี้แม่เพิ่งจะไปไปเจอตำรวจมาใช่ไหมคะ
ค่ะ ค่ะแม่เอาความคืบหน้าล่าสุดนะคะเท่าที่ตำรวจบอกครอบครัวเนี่ย
ตำรวจให้ข้อมูลอะไรเท่าที่แม่จะเล่าให้เราฟังได้บ้างคะ
วันนี้แม่ได้พบตำรวจนิดเดียวเองค่ะเพราะว่าวันนี้ไม่ใช่ว่าตำรวจจะสอบแม่ค่ะ
จะสอบพ่อแต่ว่าแม่ไปเป็นเพื่อนเขา ตำรวจก็ได้บอกกับแม่ว่าเราทำงานอยู่ครับ
ทำงานทุกวัน แล้วก็ให้แม่แยกมาอยู่อีกห้องนึงค่ะ
ค่ะแล้วตอนนี้พ่อสอบอยู่ไหมแม่
อันนี้แม่ก็ไม่รู้นะคะเพราะว่า
แยกมาอีกห้องนึงแล้วก็ทางตำรวจก็บอกให้ ให้มาส่งแม่ค่ะส่งแม่ก่อน
ค่ะคุณแม่จนถึงตอนนี้เนี่ยมันมันเดือนกว่าแล้วนะคะในส่วนของครอบครัวเองเนี่ยอันนี้
อนุญาตถามแบบตรงไปตรงมาเผื่อใจไว้ไหมว่าเอ๊ะตกลงเราจะได้ตัวคนร้ายหรือเปล่านะคะ
แม่ก็เผื่อใจไว้อยู่ค่ะแต่ว่าตำรวจก็ให้ความมั่นใจกับเราทุกวันนะคะ
ตำรวจมีพูดอะไรให้เราพอพอนึกภาพออกไหมคะ
เช่นแม่อีกอีกนิดเดียวก็จะได้หลักฐานแล้วจะมัดตัวได้แล้ว
หรือว่าขอเวลาอีกสักประมาณเท่าไหร่จะได้ความคืบหน้าแล้วนะคะ

ตำรวจท่านก็บอกว่ามันมีความคืบหน้าอยู่แต่ว่าหลักฐานต่างมันต้องใช้เวลาแล้วก็ต้องรอค่ะ
ขอให้แม่อดทนเพราะว่าอย่างหลักฐานนิติเวศมันต้องใช้เวลานะคะ
ตอนนี้ตำรวจบอกไหมคะว่าสิ่งสิ่งที่ตำรวจรออยู่ที่น่าจะเป็นกุญแจสำคัญคือคือผลนิติเวชหรือว่าคือเรื่องอะไรคะ
อันนี้แม่ยังไม่สะดวกบอกค่ะรอให้ตำรวจให้สัมภาษณ์เองแล้วกันนะคะเพราะว่าเดี๋ยวแม่จะทำเรื่องเสียค่ะ
แต่ว่าตำรวจบอกครอบครัวใช่ไหมคะ
ก็มีบอกบ้างค่ะ
ทีนี้คุณแม่ในในพื้นที่ของหมู่บ้านเนี่ยตอนนี้มันผ่านมาไกลพอสมควรนะคะนับตั้งแต่วันที่เจอน้องนะคะ
ทีนี้ในในหมู่บ้านตอนนี้รู้สึกกันยังไงหรือว่าเรื่องเริ่มซาไปแล้วหรือยังไงคะ
เรื่องก็ไม่ซาหรอกค่ะเพราะว่าตำรวจก็ยังวนเวียนอยู่ในหมู่บ้านเหมือนเดิมค่ะ
คุณแม่หลังจากที่มีข่าวว่าตำรวจออกหมายจับผู้ชายคนหนึ่งในคดีลักษณะใกล้เคียงคือคดีต่อเด็กผู้หญิงเนี่ยนะคะ
คือตอนนั้นตอนนั้นคนในหมู่บ้านปักใจไหมคะหรือว่าหรือว่าคิดว่าอาจจะเป็นใครก็ได้ไม่จำเป็นต้องเป็นคนนี้คะ
แม่ก็ไม่รู้ความรู้สึกคนในหมู่บ้านนะแต่แม่น่ะตกใจค่ะเพราะว่าแม่ไม่คิดว่าเรื่องแบบนี้จะมีในหมู่บ้านเราด้วย
คนในหมู่บ้านเนี่ยนะคะ เอางี้ถามแม่ดีกว่าในในส่วนของครอบครัวเองเท่าที่รู้เนี่ย
หมู่บ้านมีคดีในลักษณะแบบนี้หลายครั้งไหมคะ
ก็มีแต่คดีนี้คดีเดียวค่ะคดีล่วงละเมิดเด็กห้าขวบแล้วก็มีคดีชมพู่นี่แหละค่ะ
เรายังไม่รู้ว่ามันเกิดจากอะไรค่ะ
ไม่เคยมีให้รู้มาก่อนเลยใช่ไหมคะ
ไม่มีค่ะจะมีก็แต่เป็นเป็นเรื่องเด็กกับเด็กค่ะ ของน้องคนนี้แหละค่ะ
แต่เราไม่รู้ว่ามันเป็นผู้ใหญ่ทำค่ะ
แม่ตอนตอนที่มันมันมีข่าวขึ้นมาตอนแรกเนี่ยนะคะคือตั้งแต่ก่อนที่จะมีการออกหมาย
แล้วชัดเจนว่าเป็นคดีออกหมายจับใครในเรื่องคดีไหนเนี่ย
คือตอนนั้นตอนนั้นที่ข่าวออกมาแรกแววเนี่ยคุณแม่คิดว่าน่าจะเกี่ยวข้องกับน้องไหมคะ
ไม่ได้คิดนะคะแล้วก็แม่ก็ไม่ได้ไม่ได้เครียดตรงที่ว่า
คือแม่ยังไม่มั่นใจว่าข่าวน่ะออกมาเป็นแบบว่าผู้ใหญ่กระทำต่อเด็ก
แม่ที่แม่ไม่เครียดเพราะว่าแม่รู้มาก่อนว่าที่บ้านเรามีแค่เด็กกับเด็ก
เขาเหมือนแกล้งกันแล้วก็ตกลงให้ผู้ใหญ่สองฝ่ายมามีปรับไหมอะไรกันนะคะ
แต่เราเราก็นึกว่าข่าวคงเพี้ยนไปก็เลยเป็นออกว่าเป็นกลายเป็นว่า
มีคนโดนหมายจับแม่ก็ไม่ได้คิดอะไรมากค่ะจนมาเห็นในข่าวทีวีค่ะ ค่ะ
คุณแม่ในหมู่บ้านตามปกติแล้วมีคน คือคือมันต้องมีคนนอกพื้นที่มามาบ้างมาผ่านบ้างนะคะ
แต่ว่าปกติในหมู่บ้านมีคนที่เป็นคนเร่ร่อนคนพเนจรเนี่ยอยู่อยู่บ่อยไหมคะ
ก็มีมีบ้างแต่ไม่บ่อยค่ะแต่ว่า
ซอยบ้านเราคือมันจะไม่มีคนเล่ร่อนเดินส่วนมากจะถ้าเห็นก็คือเดินที่ถนนใหญ่เลยค่ะที่ทางลาดยางเลย
คุณแม่จนถึงตอนนี้คุณแม่ก็ยังในส่วนของครอบครัวหรือตัวคุณแม่เองก็ยังไม่ได้มีน้ำหนักไปทางไหนทางใดทางหนึ่งใช่ไหมคะ
ณตอนเนี้ยค่ะ ค่ะ เพราะว่าตำรวจก็มีผู้ที่ตำรวจสงสัยอยู่หลายคนนะคะ
แม่ก็ปล่อยให้ตำรวจทำงานเลยเพราะว่าคนที่แม่สงสัยก็เคลียร์ไปเยอะแล้วค่ะ อืมเอาเอาอย่างนี้นะคะ
คะ จริงจริงตำรวจน่าจะรู้ตัวคนร้ายยังคะ อยู่ในขั้นหาหลักฐานค่ะ เท่ากับอืมอืมอืมเท่ากับว่าตำรวจรู้ตัวแล้วเหรอคะ
อันนี้แม่คิดว่าน่าจะถามตำรวจดีกว่านะเพราะว่าท่านก็ไม่ได้บอกว่าชี้คนไหนคนไหนค่ะ อืมค่ะ
ได้ค่ะคุณแม่ยังไงขอบคุณมากเลยแล้วก็ทางไทยรัฐเองก็คงยังตามข่าวน้องชมพู่อยู่เยอะนะคะ
ขอบคุณคุณแม่ก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ ค่ะขอบคุณค่ะสวัสดี
ถามไปก็อึดอัดไปคือถามก็เหมือนบี้ตำรวจไม่ถามก็เอ้า ไม่ตามข่าวนะคะ รองเนี่ยถามแบบนี้ค่ะคดีในลักษณะ
แบบนี้ยังไม่แน่ใจว่าโดยเฉพาะหรือเปล่าแต่คดีแบบนี้เนี่ยเมื่อทิ้งเวลามาเยอะๆแล้วคนต้องสงสัยก็มีจำนวนมาก แล้วก็ตรวจหมดแล้วทุกคนเลย
คำถามคือ คน แม้แต่คนในครอบครัวก็ต้องไม่เว้นหรือเปล่าคะ
ถูกต้องครับเมื่อเกิดเหตุอย่างนี้เนี่ย ทุกอย่างที่เราคิดว่าจะมีเกี่ยวข้องเนี่ยเราต้องตรวจหมด
ไม่ว่าญาติแม้กระทั่ง พ่อแม่พี่น้องนะ ก็ต้องตรวจเพราะเยอะแยะไปที่ ผู้ปกครองพ่อแม่ที่มาเกี่ยวข้องกับเรื่องเด็กเยอะแยะไปที่เรา พบอยู่
ดังนั้นก็ต้องทำทุกอย่าง ไม่ว่าญาติคนไหนสนิทปู่ย่าตายายต้องเก็บหลักฐานหมด ถือว่าเป็นผู้ต้องสงสัยหมดเมื่อยังไม่เจอใครต้องถือว่าเป็นผู้ต้องสงสัยหมด

ไม่ใช่ว่าคนในครอบครัวพอเก็บแล้วเก็บบางคนไม่ใช่
ถ้าเก็บต้องเก็บเสมอกันหมดใช่ไหมคะซึ่ง
อันนี้เป็นวิธีปฏิบัติอยู่แล้วทุกครอบครัวต้องเข้าใจ
การสืบสวนสอบสวนอ่า
อีกสักกี่วันที่อาจจะพูดได้ได้น้ำหนักกว่านี้แล้วว่าสงสัยจะยังปิดคดีไม่ได้ค่ะ

ผมคือตอนนี้ผมมองว่าเขายังอยู่ขั้นตอนหาหลักฐานอยู่ มันทำให้ผม คิดว่ามันจะมันจะเจอไหมล่ะหลักฐาน อืม
มันจะไม่ใช่อยู่ขั้นตอนถึง เจอหลักฐานแล้วจะจับกลุ่มผมผมไม่รู้นะผมไม่ลงพื้นที่
แต่ผมฟังจาก ทางพบตรทางจากอะไรต่างเนี่ยผมเท่ากับเห็นใจท่านว่ามันอยู่ในขั้นตอนที่ต้องหาหลักฐาน
เหมือนกับน้อง แม่เขาบอกว่ามันอยู่ในขั้นตอนหาหลักฐานยังไม่ได้ขั้นตอนหาคนร้าย
ตอนนี้หาหลักฐานก่อนเพื่อจะไปเชื่อมโยงคนร้ายตอนนี้หลักฐานนี่มันมีมากน้อยขนาดไหน
ถ้าตีความแบบนี้เท่ากับว่าอยู่ในในท่อนแรกซะด้วยซ้ำไปคือ
หาหลักฐานเพื่อให้รู้ตัวคนร้าย

ส่วนว่าสมมุติรู้ตัวคนร้ายแล้วหลักฐานที่ใช้เพื่อรู้ตัวจะเพียงพอที่จะออกหมายหรือไม่

เห็นใจตำรวจ ใช่ใช่เพราะว่าก็ก็เหนื่อยก็กดดันแล้วก็คือพื้นที่ก็ช้ำหมดแล้วด้วยนะคะ
ก็คือพยายามจะหากันทุกเม็ดแล้วนะคะ
ท่านรองเดี๋ยวเราเรานัดกันไว้ล่วงหน้าเพราะว่าเราก็อยากทราบความคืบหน้าแล้วก็วิธีการทำงานนะคะ
เผื่อถ้ามีความคืบหน้าขึ้นมาอีกท่อนหนึ่งนะคะ
ยังไงวันนี้ทางรายการขอบคุณท่านรองวิชัยก่อน

เพราะว่าไทยรัฐก็ก่อติดคดีของน้องชมพู่เป็นคดีใหญ่มาเดือนเสร็จแล้วนะคะ
วันนี้ลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ